ลูมันไม่เข้าใครออกใครจริงแต่ว่าก็ต้องทำความดีไว้เป็นพื้นฐานเดิม
เหมือนพี่ฝนธนสุนทรเลยคุณผู้ชมค่ะ
บอกเลยว่าเป็นเจ้าแม่สายมูตัวจิก

เพิ่งเปลี่ยนเพศชนะของนามสกุลค่ะ
เพื่อไปเสริมดวงนะให้มันปังขึ้น

ล่าสุดค่ะพี่ฝนธนสุนทรเนี่ย
เดินหน้าเสริมความปังต่อเนื่องไปเลย

ด้วยการทำพิธีสาวน้ำตาเทียน

จะช่วยขจัดปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดี
แล้วก็เสริมสิริมงคลดวงชะตา
นำพาสิ่งดีเข้ามาในชีวิตเลย
แล้วคนที่แนะนำพี่ฝนที่มาทำพิธีนี้นะคะ

เป็นพี่สาวแฝดคนละฝาของพี่ฝน

พี่เจเน็ตเขียวนั่นเองคุณผู้ชม

ไม่ได้เสียหายอะไรก็อยากไปทำค่ะ

ใช้เทียนหยดในขันน้ำมนต์
แล้วอาจารย์ก็จะสาวน้ำตาเทียนขึ้นมาค่ะ

ยาว คือการดึงขึ้นมาแบบนี้
เส้นยาวแล้วก็เอาไว้บนศีรษะของผู้ที่ทำพิธี
ซึ่งของพี่ฝนเนี่ยสาวได้ถึงสามครั้งนะคะ

ซึ่งหากเป็นครั้งที่สามแล้วขาดเนี่ยแสดงว่าเราไม่มีบุญ
ต้องกลับไปทำใหม่ไปเสริมบุญมาใหม่

เดี๋ยวไปฟังทั้งคู่เล่าเรื่องราวขนลุกนี้กันค่ะ

แบบพิธีโบราณล้านนาสาวน้ำตาเทียนขึ้นมาให้ยาวที่สุดนะ
แต่ว่ามีข้อแม้นะทำได้แค่สามครั้งเท่านั้น
สามครั้งเนี่ยสาวแล้วมันไม่ยาวอะ
ค่อยไปทำบุญมาใหม่แล้วค่อยกลับมาใหม่